หลบเลยครับหลบเลยครับหลบเลยครับ หลบเลยครับ